สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
วันนี้ผมมาลงพื้นที่ชุมชนซอยสวนเงินเขตราชเทวีบริเวณแถวนี้เนี่ยนะครับ
มีประชาชนอยู่เยอะนะครับจึงอยากจะมาลงพื้นที่เพื่อที่จะให้ความรู้ทางด้านกฎหมาย
เผื่อว่ารับความรู้จากผมไปโดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย

ผมก็เลยเกิดแนวความคิดว่าถ้าเกิดเอาความรู้ที่ผมเขียนไว้เนี่ย
มาลงไว้ในเพจของผมเอง
เพื่อให้ง่ายต่อการสื่อสารติดต่อครับ
วันนี้เนี่ยผมได้นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสัญญาเงินกู้
สัญญาค้ำประกันการทวงหนี้นะครับ
เซ็นเอกสารเปล่านะครับหรือเซ็นสัญญาค้ำประกัน
แล้วก็ไม่รู้ว่าสัญญาที่เซ็นไปน่ะมันคือสัญญาค้ำประกันนะครับ
แนะนำวิธีเทคนิคต่างหาช่องทางในการที่จะชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้
แล้วก็ให้เจ้าหนี้เนี่ยนะครับผ่อนปรนเงื่อนไขบางประการเพื่อให้เขาเนี่ยเดินคู่
กันได้นะครับ ถ้าพวกเราในจำนวน ยี่สิบสี่ คนเนี่ยเราไปขอแจ้งความ
ลิงก์ไว้ ว่าบุคคล คนนี้ ที่เป็นคนเป็นเป็นคนเก็บที่จะต้องเป็นคนเอาไปส่งกับ ธนาคารเอากับอีกคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มอะธนาคาร

แจ้งความได้ครับแต่ว่าอายุความจะหมดหรือยังเพราะมันสามเดือนเองอะ
คดีอาญาเนี่ยอายุความมันสามเดือนในข้อหายักยอกทรัพย์ในความผิด แพ่ง แพง
ที่เขาเรียกว่าเป็นการละเมิดเนี่ยเอาเงินเราไปเนี่ยเขาก็ต้องคืน
อย่างบ้านเนี้ยถ้าเป็นชื่อสองคนแล้วอย่างเรามีปัญหาอยู่เรื่องคู่เนี้ย
เขายึดครับเขายึดพอยึดกรรมสิทธิ์รวมขายทอดตลาดไปแล้ว
คนที่เป็นเจ้าของอีกคนนึงที่ไม่ได้เป็นลูกหนี้ด้วย
ต้องไปร้องขอเขาเรียกว่าขอกันส่วนจากการขายทอดตลาด
ทนายท่านได้มาให้ความรู้ในเรื่องที่เป็นเป็นปัญหาของชุมชนเรามากที่สุด
ก็รู้สึกสบายใจมากเป็นการทำให้ทุกๆคนมีความสุข
วันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่ว่าพอเรามานั่งให้ความรู้กับประชาชน
ที่เขาไม่มีความรู้เลยสายตาที่เขามองเราเนี่ยเป็นสายตาที่เรียกว่ามีความหวังขึ้นมา
อย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่ผมให้เข้าไปคือความรู้ที่จะเป็นเกาะป้องกันตัวเขา
ในอนาคตไม่ให้ถูกเอารัฐเปรียบจากในทุนหน้าเลือดนะครับ
การทำความดีเนี่ยสามารถทำได้ด้วยวิธีการหลายอย่าง
ไม่จำเป็นจะต้องมีเงินมากก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีนี่แหละ
เมื่อคุณได้มอบสิ่งดีให้กับคนอื่นไปแล้ว
มันจะเป็นเหมือนเสมือนหนึ่งแสงสว่างที่เขาเนี่ยอาจจะไปบอกต่อกับคนอื่น
การทำความดีผมมองว่าคือสิ่งเดียวที่จะนำติดตัวไปได้
ไม่ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่หรือคุณจะตายจากโลกนี้ไปแล้ว